กินล้างบาง วันนี้นะครับเราอยู่ที่อำเภอบ้านนานะครับ จังหวัดนครนายก
นายกมีดีอะไรห่างจากเมืองกรุงมาไม่ไกลมองไปทางไหนก็สดใสสบาย
ผมจะพาท่านผู้ชมและพี่หอยนะครับ ไปพบกับร้านอาหารที่
โอ้โห และน

ทำไมต้องผูกมือให้มันดูแบบเอ

ใน กิน กินล้างบาง นครนายกมีดีอะไรห่างจากเมืองกรุงมาไม่ไกลมองไปทางไหนก็สดใสสบายใจ นครนายกมีดีอะไรห่างจากเมืองกรุงมาไม่ไกล
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
และวันนี้นะครับเราอยู่ที่อำเภอบ้านนานะครับ
จังหวัดนครนายก
และแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้นะครับ
โอ้โหบอกได้เลยว่าเป็นนุ่มหล่อลูกครึ่งเกาหลีครับผม

นอกจากพี่เสนาลิง

โอ้ยนี่ทำไมเพิ่งมาเนี่ย

นี่ผมมารอคุณเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนและบรรยากาศนี่ดีมาก

เขานัดเก้าโมงเช้าทำไมมาตั้งแต่เมื่อคืนครับผม
กลัวรถติดกลัวรถติด

ไม่ใช่เต่า โอ้ย
เดี๋ยวรอพี่หอยสักแป๊บหนึ่งนะครับผม

ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับ
ไหนพี่อาจจะเดินนานหน่อยเพราะว่าพี่ขาสั้น อ่า
เข้าใจครับท่านผู้ชมทางบ้านเข้าใจครับ
และ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่หอยนะครับผม ครับจ้า
เป็นยังไงบ้างครับน้องเค้กส้มครับเป็นยังไงบ้างครับน้องเค้กส้มครับ
อยากจะข่วนนะก็ดีอะนะก็ก็ก็โอเค ครับ

และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ร้านคุณตันคาเฟ่ นะครับ จ้า
อยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับผม

และวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมและพี่หอยนะครับ
ไปพบกับร้านอาหารที่ดัง เด็ด โดน ครับหืม เฮ้ย โอ้โห
และนอกจากนี้นะครับผมจะพาพี่หอยนะครับ

แล้วก็จะไปทำอาหารกินเองด้วย

รู้ได้ไงอะบ้าไม่เอา นี่เขา

ร้านใสที่ว่าเด็ด เมนูไหนที่ว่าแซ่บเราจะตะลุยกินให้ถึงที่
ตามไปกินให้หมดบาง กิน ล้างบาง ในกินล้าง ขึ้นรถเลยครับพี่หอยครับ
เฮ้ยมีรถด้วยเหรอ บ้าโอ้ นี่ไงครับ สำหรับร้านแรกในวันนี้ก็คือร้านโดนแห่งอำเภอบ้านนาที่มีชื่อว่าคุณตันคาเฟ่
คาเฟ่กลางทุ่งที่มีบรรยากาศแบบบ้านในสวน มีคนในครอบครัวช่วยกันทำช่วยกันเสิร์ฟ
ทั้งเครื่องดื่มชากาแฟและอาหารไทยแบบพื้นบ้านรสชาติอร่อยแม่ร้านนี้จะโดนใจพี่หอยอย่างไร

เป็นไงครับแต่ละเมนูครับโอ้โหโดนใจพี่หอยไหมครับ
โดนถึงตับฮะไม่ใช่แค่โดน ใจโดนตับผมเลย แต่บอกบอกตามตรงนะ อ่า
ผมบอกให้เห็นเมนูแล้วผมไม่เน้นข้าวผม ผมเน้นกับ ครับผมทำไมครับ
ผมก็เหมือนกันครับ เน้นกลับเหมือนกันครับ ครับผมจริงป่ะฮะ เน้นกลับนะ
เล่น เขาหิวอย่าไปเล่นมุกอย่างนี้จะกลับบ้านอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อ๋อ
โหนี่นะครับคือร้านโดนของเราครับผมอ่าเมนูแรกเลยครับ
เอาเลยส้มตำผักกูดครับ ประเดิมด้วยเมนูเด็ดประจำร้าน
ส้มตำผักกูดที่ใช้ผักกูดสดจากสวนของทางร้าน
นำมาชุบแป้งทอดบางกรอบราดด้วยน้ำยำส้มตำ
ไม่ใส่ปลาร้ารสเผ็ดกลมกล่อมเมนูนี้จะโดนใจทั้งคู่หรือไม่
ต้องมาชิมกันครับ
เห็นทุบโต๊ะตุ๊กตุ๊ก เอาตรงนะ กินสดๆก็อร่อย
เอาไปทอดแล้วก็มาทำเป็นส้มตำ

ก็อร่อย เฮ้ยอร่อยจริง มาตรฐานของแม่ครัวที่นี่
กินจนอยากเห็นหน้าแม่ครัวเลยอะ จริงๆอืม
พริกเขียว อืม พริกเขียว จริงครับโอ้โหเป็นไงล่ะ

ถึงได้กุ้มกระหมับเลยเหรอครับ ต้องมา นครนายกขับมาแป๊บ เออ
เดียวแล้วมากินที่นี่แล้วบรรยากาศดีจริงๆบรรยากาศแบบ
เป็นสวนเป็นไร่เป็นเดือยผักอะไรมา แล้วก็
ไม่กี่ชั่วโมงเอ้ย
ต้มยำปลากุเลาสูตรโบราณต้มยำเผ็ดเปรี้ยวรสแซ่บ
ด้วยพริกขิงขาตะไคร้เครื่องเทศพื้นบ้านแบบโบราณ
กับปลากุเลาสดที่ว่ากันว่าคือสุดยอดของปลาเนื้ออร่อย
หม้อนี้ลงตัวอร่อยเฉียบ

ปลากุเลา ปลากุเลาที่ได้เรียกว่ามันเป็น ครับท่านผู้ชม
ใส่เครื่องแบบใบมะกรูดพริกแห้งอะไรอย่างงี้นะ

รอกินนานแล้วนะครับ ตักนานมากเลยครับ ครับผม เนี่ยครับขอโทษครับผมวิทวิทจนน้ำแห้งหมดแล้ว
อันนี้ครบสูตรพริกด้วยใบมะกรูดด้วย
ขออีกคำขออีกคำ ได้ครับ
ยากาศแบบ บรรยากาศแบบ เย็นๆแล้วต้อง ซดอะไรแบบร้อนๆอะ เนื้อปลา บรรยากาศ อืม

ใช่ครับอันนั้นอยู่ญี่ปุ่นฮะ
คือน้ำต้มแบบจี๊ดจาดมากครับเปรี้ยวได้ใจมากครับ
คิดถึงบ้านเลยอะแบบกินอยู่กลางทุ่งนาอะไรประมาณ
ประมาณนี้ครับ ครับ เข้า เข้าข้างหลังไงเพราะนี่ก็ทุ่งนา
คุณเป็นคนอารมณ์ดี คุณไม่สงสารคนหิวด้วย คลุกอะไรคลุกกะปิสิ ใช่ครับ

ข้าวคลุกกะปิอาหารจานเดียวที่ทุกคนคุ้นเคย
ข้าวหอมกะปิชั้นดีจากบ้านแหลมเพชรบุรี
ได้รสชาติหลากหลายจากเครื่องเคียงแน่นๆปริมาณคุ้มเกินราคา
นี่คือจานยอดนิยมที่ใครมาก็ต้องสั่ง
ผมไม่ใช่ตลก ผมคือตะกะ ผมคือตะกะ

มันต้องอย่างนี้ ถึงว่าจะต้องกินล้างบางครับ
มันเข้ากันหมด มันทุกอย่างหมู
ทุกอย่างเครื่องข้าวนี่สำคัญ พอคลุกกะปิแล้วมันพอดีมันไม่เค็ม กลิ่นดี ครับ
น้ำพริกสองสหายครับผม น้ำพริกสองสหาย น้ำพริกเผาและน้ำพริกกะปิ
ปรุงเองมีไก่สับเป็นส่วนประกอบเสิร์ฟคู่กับปลาทูแคบหมู
และผักเคียงสดจากสวนหลังร้านนานาชนิด หลายคนติดใจจนต้องขอซื้อเป็นกระปุกกลับบ้านเลยครับ
ว้า นี่นะครับผม เต็มเต็มคำ โอ้โห สุดยอด
เป็นไงบ้างครับ
ที่กรอบๆนะไม่ใช่แค่หมูนะฟันนะครับ
ดอกสโหน่ ดอกสโหน่นี่ หากินยากมาก
ผมรักที่นี่ เฮ้ยอร่อยทุกเมนูเลยอะ
เหลืออีกเมนูฮะ ครับและมาเมนูสุดท้ายครับ ผมนี่
แกงส้ม ผักกูดปลา จวดเทียน ปลาหัวเทียนที่เขาใช้กับมอไซค์เหรอ

อันนี้จุดเทียนเหรอ กูยังไม่เคยกินเลย จวด จวด ไม่ใช่จุดนะจวด

แกงส้มผักกูดแกงส้มรสกลมกล่อมที่ใส่ผักกูดทีเด็ดประจำร้าน
พร้อมปลาจวดเทียนปลาสารพัดนึกเนื้อเยอะที่เอามาทำอะไรก็อร่อย
หม้อนี้พลาดไม่ได้ครับผม
ทำไมท่านผู้ชมคืนน้ำลายทำไมฮะ ท่านผู้ชมคืนกายอ๋อเหรอตากล้อง ของเราเองครับ
เสียงตากล้องเราเอง เสียงดังเอื้อกนึกว่าเปลี่ยนเลน

ดูว่าสบายครับ รสชาติอาหารนะเป็นไง ฮะ
โอ้โหเข้มข้น บอกเลย อ่า

แต่ว่าไข่ผมว่ามันมีความกรอบกว่า อืม อ่าไอ้ผักขานะ
อร่อย เฉี ยบ ลุย อร่อย เฉี ยบ
พี่หอยครับ ชอบเมนูไหนเป็นพิเศษครับ
ส้มตำปักกูด อร่อย มาก ส้มตำผักกูด โอ้โหสุดยอดมากครับผม
มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้เลย
ผมว่านะ ครับผมอยากรู้ไหมครับว่าเขาทำยังไง
ที่อยากรู้ อยากรู้ว่ามันทำอะไรมันอร่อยอย่างนี้
ถ้าอยากรู้นะครับเดี๋ยวเราไปลงครัวกันเลยดีไหม
เฮ้ยได้เหรอ อ่าไปดูขั้นตอนว่าเขาทำกันยังไง
สองหนุ่มอร่อยกับสารพัดเมนูกันไปแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องเข้า
ครัวโชว์ฝีมือทำอาหารในเมนูส้มตำผักกูด
ที่มีวัตถุดิบคือผักกูดตัวชูโรงของทางร้าน
แต่จะปรุงแบบธรรมดาก็ไม่ใช่กินล้างบาง
ทั้งคู่จะต้องมัดแขนช่วยกันปรุงเมนูนี้ให้เป็นสูตรเฉพาะตัว
ด้วยการใส่น้ำปลาร้าของโปรดเจ้าแซค
หากรสชาติออกมาถูกใจแม่ครัว
ทางร้านเตรียมของพิเศษให้กับพี่หอยรออยู่แล้วครับ

วันนี้พวกเราสองคนครับจะมาเรียนรู้ในการตำส้มตำ ผักกูด

สามไร่ ไร่เดียวก็ไปแล้ว

ไปสิ นี่ไม่ใช่หนังผี ไม่ดี

คุณยายพามาเก็บผักกูดกันถึงในสวน

ไร้สารให้เห็นกันจะ
สองหนุ่มก็แยกย้ายกันไปคนละมุม
แม่แค่เริ่มต้นภารกิจก็สนุกแล้วล่ะครับ
ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในครัวนะครับอยู่กับแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเปลี่ยนชุดเร็วอะ พะเยาค่ะ
คืออะไรเมื่อกี้ใส่ชุดแดงอันนี้คือคือใคร
ต้องถามคุณแม่ก่อนว่า คุณแม่ชื่ออะไรครับ

เดี๋ยวก่อนทำไมเราต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยอะ

คุณแม่ต้องทำยังไงครับคุณแม่ครับ
เอาแป้งละลายน้ำก่อนแล้วก็เอาผักกูดใส่

เยอะๆหน่อยสิ คน

เดี๋ยวเราจะทำเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปให้คุณ ป้า ป้า ชิม

นี่เฮ้ยเฮ้ยมันได้ว่ะตามสูตรคุณแม่

เฮ้ยปิดไฟ ปิดไฟ

ถ้าอร่อยปั๊บเราจะได้ของพิเศษ

มาแล้ว มาแล้ว

เออ อุ้ย อืมได้

มันกรอบๆแข็งๆนะครับตอนนี้ครับ

กระทะเอามืออีกมือจับกระทะโอเค

ต้องไปทำน้ำยำครับผม

แต่คุณทำยำหนึ่งผมทำยำหนึ่ง

ไป เอาเร็วๆโถ่เอ้ยอย่าช้าเนี่ยเวลามีน้อยอะ

ปกติแล้วนะครับ น้ำยำของทางทางร้านนะเขา อ่า
เขาจะไม่ใช้ จะไม่ใช้ปลาร้านะ

ใส่ปลาร้าเข้าไปให้มัน ดูแตกต่างใช่ครับ

สมมุตินะ สมมุติเพราะเราทำอร่อยปั๊บเนี่ยครับ

ใช่ใช่แล้ว

คุณน่ะทำไม่ดีเลยนี่ผมเองคุณป้องเอง

ถ้าคุณป้องดีผมก็จะตำไม่หกหรอก

เนี่ยนะผมบอกเลยนะเป็นรายการใช่
ทำไมต้องผูกมือให้มันดูแบบเอ

เดี๋ยวให้คุณยายเขาชิม

และนี่ก็ไม่ใช่แบบส้มตำผักกูดธรรมดา

นี่คือสูตรคุณแม่เลยนะเนี่ย

ผักกูดเข้าตาผักกูดเข้าตามันกรอบ
พริกชี้ฟ้าไม่สนนะฮะพริกชี้ฟ้า

หอย อร่อยอร่อย เป็นไงบ้างครับ พี่หอยครับเฮ้ย

เราได้เดี๋ยวเอาของพิเศษให้ อื

คนเอามือปิดตาก่อน เอาได้ เอา ได้
ได้ อืม ครับ อ่าคุณแม่ว่ามาเลย เอาออกมาเลย
ยังไงครับ เอาออกมาเอาออกมาคุณแม่เห็นไหมอะไร
อันนั้นอะไร อ่า นี่คือของวิเศษนะครับ อ่า
สำหรับพวกเราสองคน ชอบสนุกไหมสนุกไหม
เมื่อกี้ปิดตาตื่นเต้นไหมเนี่ยเห็นแล้วตื่นเต้นไหมเนี่ย
เห็นไหมตื่นเต้นทีเดียวเจียว ของวิเศษของคุณแม่ก็ไม่ใช่อะไร
นั่นก็คือขนมเปียกปูนกะทิสดขนมหวานของทางร้าน
ให้ทั้งสองได้ล้างปากหากคุณผู้ชมอยากชิม
ก็มีขายในราคาเพียงสิบห้าบาทเท่านั้นครับ

โอ้ แม่ เฮ้ยหอมมาก ใส่ใบเตย
ร่อยมาก ใส่ใบเตยหอม
ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากมาชิมเหมือนพวกเราสองคนนะครับ
ก็มาได้ที่นี่เลยครับร้านคุณตันคาเฟ่นะครับ
และภารกิจของเราในวันนี้นะครับส้มตำผักกูดใส่ปลาร้านะครับผม
ถือว่าสำเร็จสำเร็จไหมคุณแม่สำเร็จค่ะทำอย่างงี้สำเร็จ

ใช้ไลด้วยบรรยากาศจริงๆครับผม
เราอยู่กันที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ซึ่งร้านดังวันนี้
เรามีถึงสองร้านให้ล้างบาง ร้านแรกเรามารองท้องกันด้วยขนมกุ้ยช่ายเจ้าดัง
แห่งบ้านนากันก่อนเลยครับ และนี่ก็คือร้านเจ๊หงอ ครับ
กุ้ยช่ายที่อร่อยที่สุด ในบ้านนา ในบางนา อ๋อบ้านนา
บางนาตราดคนละอีกร้านหนึ่งแต่ร้านนี้บอกได้เลยว่าเป็นต้นตำรับนะฮะ
และเปิดมากว่า ห้าสิบ ปีแล้ว ว้าวว้าวว้า
ถ้าใครผ่านมาตรงนี้ต้องเอี๊ยดร้านนี้เท่านั้น
ก่อนที่จะได้ชิม เชิญเจ้าของร้านสักนิดหนึ่ง ครับ
น้องอีฟ ใช่น้องอีฟเป็นเป็นรุ่นที่เท่าไหร่ละ ค่ะ
รุ่นสองค่ะ ค่ะ รุ่นสอง จริง ๆ แล้วร้านที่บอกว่าต้นตำรับนี่เปิดมากว่า ห้าสิบ ปีแล้ว
ค่ะ ทำไมกุ้ยช่ายเจ๊งอถึงอร่อยที่สุด อ่า แป้งบางไส้เยอะแล้วก็น้ำจิ้มเด็ดค่ะ
มีมีไส้อะไรบ้างครับ มีไส้ผักเผือกแล้วก็มันแก้ว
นอกจากที่กุ้ยช่ายอร่อยแล้วผมว่าน้ำจิ้มต้องมีผลต่อกุ้ยช่าย ค่ะ
น้ำจิ้มอร่อยยังไง ของเราจะออกเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวาน จะมีสามรสเลยอะ
สามรถเลย แทบจอด ข้างหน้าไม่ได้เลยสามรถจอดเรียงกันเลยอืม ใช่ อืมมีสิบล้อด้วยนะใช่
ไม่อยากพูดเยอะแล้วร้านนี้ร้านดังขอชิม เชิญ ได้เลยค่ะ โอเคมาชิมเลยค่ะ ชิมเลยดีกว่า
กุ้ยช่ายเจ๊หงอครับ สามไส้ เลยผักมันแก้วแล้วก็ เผือกครับ อ่าน่ากินมาก เผือก เผือกค่ะ
ไม่ต้องสั่นพี่อีฟพี่อีฟไม่ต้องสั่นนะพี่ อีฟ นี่ ตอนแรกนึกว่าอะไรมือสั่น
เจอคนหล่อๆไม่ได้เลยเหรอ ไม่ ได้เลยนะฮะ ไม่ได้เลย ค่ะ
ถ้าชิ้นเดียวมันดูดูธรรมดาโลกไม่จำ ผมขอสองชิ้นผมขอสองชิ้นฮะ อ่า
น้ำจิ้มจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกินสองอันพร้อมกัน
คือ จะบอกอะไรดีมันแป้งบางผักเยอะ
น้ำจิ้มกลมกล่อม ผสมกันสามอย่างอร่อยมากครับ ครับ

โห เห็นพี่หอยกินแล้วผมน้ำลายผมจะไหลเลยอะ เฮ้ยอร่อย
นี่ไส้เผือก เผือกเผือก
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยจริงเหรอใช่เผือกจริงเหรอ ใช่
อันนี้เผือกครับอันนี้เผือกค่ะ อืม ไง
จริงครับ กรุบๆเลยนะ

ผมขออนุญาตชิมมันแก้วฮะ ได้
ผมบอกตรงๆนะ ผมกินกุ้ยช่ายยังไม่เคยกินไส้อื่นนอกจากผัก

ของเจ๊หงอ ต้องลอง ได้ครับ ใช่ ต้องลอง

ครั้งแรกผมว่าผมติดใจแล้ว อ่า
เพราะว่าผมนึกว่ามันจะไม่เข้ากันระหว่างแป้งกับ กับมันแก้วมันแก้ว
แต่พออันนี้มันแป้งบางด้วยแล้วก็ไส้เยอะด้วยบวกกับน้ำจิ้มเข้าไป

กล่องละเท่านี้

กล่องเล็กค่ะ หกสิบ บาท มี สิบสี่ ชิ้น
ครับ ถ้ากล่องใหญ่ร้อยบาทยี่สิบสี่ชิ้นค่ะ

ไม่ใช่แบบไส้ผักจะแพงกว่าไส้มัน

ถ้าผ่านมาแถวนครนายกบ้านนาเนี่ย

พี่หอยครับอร่อยพนานี้ต้องขอกลับบ้านแล้วแหละครับผม
ยังมีอีกหนึ่งร้าน ซึ่งผม
ไม่ยอมหรอกไม่ยอมหยุดไม่ยอมหยุดกินเป็นอันขาดเป็นร้านอะไร

อะไรที่อร่อย เดี๋ยวไปชมกันฮะ ครับ ร้านดังร้านที่สองของเราคือเฮียตีก๋วยเตี๋ยวเป็ดบ้านนา
ร้านเก่าแก่ที่ชาวบ้านนาบอกว่ารสชาติเด็ดดวง เป็ดอร่อย หนังนุ่ม เนื้อแน่นพะโล้หอม
จะข้าวเกาเหลาหรือก๋วยเตี๋ยวก็เด็ดไม่แพ้กันไปล้างบางกันเลยครับ
และนี่ก็คือร้านดังอีกหนึ่งร้านของอำเภอบ้านนาก็คือเฮียตีก๋วยเตี๋ยวเป็ดบ้านนา
ไม่มีสาขา มีสาขาเดียว และบอกได้เลยว่านี่คือเป็ดที่อร่อยที่สุดในแถวนี้เลย
อันนี้คือเป็ดพะโล้ อันนี้คือเป็ดตุ๋น อันนี้คือเครื่องในแล้วก็เลือด
และโดยเฉพาะอย่างนี้ ไส้เปลว ไส้เปลว ไส้เป็ดนี่แหละ อุ้ยนี่น่ากินมาก ฮะ คือ
หากินได้ยากแล้วใครทำอร่อยจะค่อนข้างยากเลยแล้ววันนี้ผมก็สั่งเป็นเส้นเล็กเนื้อหน้าอกเป็ด ใช่
ผมชอบกินเนื้อหน้าอกเป็ด ของผมนี่ครับ มีเหลือง คุณมีเรื่อง
มีเหลืองไม่ใช่ มีเรื่อง มีเหลืองครับไม่ใช่ มีเรื่องคุณมีเหลือง มีเหลือง
โอ้ตกใจนึกว่ามีเรื่องแถวนี้ผมไม่ ได้ช่วยคุณนะฮะ อ่า
บะหมี่เป็ดแห้งครับผมน่าทาน

เขาเรียกบะหมี่แห้ง เป็ด ไม่ใช่บะหมี่เป็ดแห้งเป็ดแห้งไม่กังแย่ยืน แห้ง เป็ด
เอาล่ะผมลองชิมอันนี้ก่อนเลย เป็ดพะโล้ขออนุญาตนะฮะ อ่า
คือเป็ดเนี่ยเขาจะมีจิ้มแบบพวกน้ำส้มน้ำส้มควรจะเป็นน้ำส้มที่ใช้น้ำเขาเรียกว่าส้มส้มที่ตำอะ
เหมือนเป็ดมาเดินในปากผมหกเจ็ด ตัว อืมทำไมล่ะครับ

นี่จ้ายั่วๆจ้านี่
เป็นไงฮะ ละลายในปาก นุ่มมาก อืม แต่ไม่ ละลายใน มือ น้ำเป็นไง
ตกใจเหรอ เรียกก็ตกใจ อร่อย น้ำซุปอร่อยมาก
อันนี้เป็ดพะโล้แล้ว เอาไปดูเป็ดตุ๋นบ้าง

เขาเรียกว่าไม่ใช่เหนียวนะมันมันมันจะหนึบมันจะหนึบโอ้โห มันจะหนึบ อ่าโอ้
ตอนแรกผมอยากจะกินแบบพวกหนังชีวิตแต่เอ๊ะ ไม่ดีกว่ากินหนังเป็ดดีกว่า
มันจะกรึบกรึบ กรึบกรึบหนึบหนึบหน่อย ส่วนต่อไป อร่อยอีกอย่างหนึ่งคือเลือดมัน มันจะกรึบกรึบ

เฮียมีมีดเหลือไหม
อันนี้ นี่คุณต้องโดน ตับ เอาเอาเลย ต้องตับ นี่ครับนี่ ตับยั่วๆจ้ะ
ต่อไปอันนี้ผม recommend เลยไส้ฮะ ไส้นี่ทำยากนะถ้าถ้าทำไม่ดีเนี่ย มันจะเหม็นมัน จะเหมือนหืนๆแต่อันนี้บอกให้เลยว่า ใช่
อืม ได้ยินเสียงไหม ถ้า
ถ้าดังเนี่ยฟันกูแล้วไม่ใช่เป็นไม่ใช่แล้ว

เอาล่ะ ไส้แบบมีความแบบ

ปรุงหน่อยของผมอาจจะปรุงแบบว่าผมกินเป็นคนกินเผ็ด
เป็นไงบ้างครับพี่ อร่อยที่เป๋ง อร่อยมาก ของผม บะหมี่แห้งเป็ดครับ
เส้นแบบนุ่มมากครับ แล้วก็ในตัวน้ำซุปที่ผมใส่เข้าไปอะ ครับ
มันจะออกแบบเค็มมันหวานนิดนึง อร่อย ผมบอกเลยนะครับว่า
ร้านเฮียตีก๋วยเตี๋ยวเป็ดบ้านนานั้น อร่อย เฉียบ อร่อยเฉีย บ และในช่วงหน้านะครับ
เดี๋ยวผมจะพา พี่หอยของผมพี่ชายของผมนะครับไปกินของ เด็ดเด็ด
อ่าไปชิมร้านที่อร่อย ยังไม่หมดอีกเหรอ ยังไม่หมดอีกฮะยังไม่หมดครับพี่
ยังเหลืออีกเยอะครับผมเดี๋ยวช่วงหน้าครับ
ผมเดี๋ยวจะพาพี่หอยนะครับ ไปชิมร้านที่อาหารแบบรสเด็ดๆอ่า
ก่อนอื่นนั้นเราต้องล้างบางที่นี่ให้มันหมดก่อนครับ
ได้ล้างจานหรือล้างบาง ครับผม ล้างบางครับผมเอาเลยครับ ในช่วงนี้
เราก็ได้ล้างบางร้านดังไปทั้งสองร้านซึ่งอยู่ไม่ไกลกัน
เดินไปได้แบบสบายร้านขนมกุ้ยช่ายเจ๊หงอ
ตั้งอยู่ในซอยเทศบาลสิบเปิดเวลาเจ็ดโมงเช้า
ถึงบ่ายสามโมงหยุดวันจันทร์ส่วนเฮียตีก๋วยเตี๋ยวเป็ดบ้านนา
อยู่ในซอยเทศบาลหกริมถนนสุวรรณสอนเปิดทุกวัน
เวลา สิบโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นมาบ้านนาห้ามพลาดเด็ดขาดจ้า
กินล้างบาง
มาต่อกันที่ร้านเด็ดประจำย่านบ้านนา ร้านนี้เหมือนจะเป็นร้านอาหารตามสั่ง
แต่มีเมนูแปลกที่หลากหลายอยากจะบอกว่าแปลกยันชื่อร้านเลยล่ะครับ
ไปล้างบางกันเลยดีกว่า นี่เลยครับพี่ชายถึงแล้วครับผม จ้า
ร้านดังเราก็ไปมาแล้ว ร้านโดนเราก็ไปมาแล้ว อืม จ้า
นี่เลยครับร้านเด็ด ไม่น่าอร่อย เอาดิเอาดิ อะไร มา
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสิครับ ไม่น่าอร่อยจะกินทำไมอะ
อืมฟังให้จบก่อน อืม อะไร คนไม่น่าอร่อยก็ไม่ต้องกิน
นี่แค่ชื่อร้านครับ แต่ว่าอาหารของที่นี่นะครับ อ๋อเหรอ
บอกได้ว่า เด็ดแล้วก็แซ่บทุกเมนูแน่นอนครับผม อ่า อ่า
ร่อยบ้างไม่อร่อยบ้าง บางอย่างก็ไม่อร่อยเลย
เขามีแต่อาหารแนะนำ อาหารที่ไม่อยากแนะนำ อ่า เพราะทำช้า
ไม่มี เวลา ไม่มี เวลาอย่าสั่ง อย่าใช้อารมณ์ ครับ
เราจะมากินอาหาร เอ้ย อะไป เรามาล้างบางครับ เข้าไปเลยดีกว่า ไป
เลยครับมา เห็นชื่อร้านชื่อเมนูแปลกแบบนี้ บอกเลยว่า
รสชาติสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง ร้านไม่น่าอร่อย เพราะมันอร่อยมาก
บริหารความอร่อยโดยเชฟมือเก่าที่การันตีด้านรสชาติปริมาณ
และวัตถุดิบคุณภาพที่เกินราคาไปมากเลยครับ
มาแล้วครับอ่า
สวัสดีครับเฮียวิ เฮีย วิสัยครับผมนี่ นี่คือเฮียวิสัยนะครับสวัสดีครับ สวัสดี ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี เฮีย
เจ้าของร้านไม่น่าอร่อยนะครับผม แต่ ว่าอาหารเฮ้ยยังครับ กลับเถอะ
ยังชื่อร้านของเขา คุณบอกไม่น่าอร่อยก็กลับเลย อ๋อเหรอ
ร้านของเขาไม่น่าอร่อยนะครับแต่ว่ากับข้าวที่นี่ครับ
อร่อยทุกเมนูเด็ดทุกเมนู แต่เท่าที่ผมเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย
บางเมนูผมยังสงสัยว่ามันคืออะไ รผมก็สงสัยเหมือนกันครับ
อย่าง นั้น ได้ เดี๋ยวให้เฮียวิสัย แนะนำดีกว่าว่าแต่ละเมนูคืออะไรครับ
ครับแนะนำจากผัดไทยเลยนะครับ ผัดไทย ตรงนี้อ่าผัดไทย
น้ำน้ำที่ทำผัดไทยนี่จะไม่มีส่วนผสมของมะขามเปียก
แล้วจะไม่มีเต้าหู้ใส่ผัดไทยที่ร้านจะเป็นแบบทั่ว
ไปสากลเนี่ยคนไทยก็ทานได้ฝรั่งฝรั่งก็ทานได้
เครื่องยำจะมีหอมเจียวแล้วจะมีหมูกรอบให้
นี่คือสเต็กสเต็กเดนมาร์กครับ สเต็กเดนมาร์กนะฮะ ลองทานดูมันจะ
กรอบมันจะมีรสชาติของมันเลย ไม่สนละเอา แนะนำก็เอาเลยแล้วกัน เออถ้าฟันหักไป พาไปหาหมอฟันด้วย ฮะครับ พี่หอยเอาก่อนเลยครับ มันจะนุ่มนี่มันจะยังเป็น
นิดนึงถ้าร้อนๆจะอร่อยมากฮะ ฮะ มันไม่ใช่หมูกรอบ
คือจะไม่มีมันเลยฮะตรงนี้จะมีหมูอบมีกุนเชียงมีขิง
มีมีหอมแดงและ มีถั่วงอกมีแครอท อืมนี่อยากให้เห็นไส้ข้างในอะ ครับ นี่แบ โอ้เยอะมากยาว ด้ว
น้ำจิ้มที่ได้รสชาติตัวนี้น้ำจิ้มมันจะจัด อืมอาจารย์
อาจารย์ อะ ต่อไป ต่อไป แต่ละ เมนู มาต่อที่เมนูนี้เลยครับ วันนี้ข้าว
ข้าวคลุกกะปิจะแตกต่างกับทั่วไปที่คุณเคยทานมา

มันจะใช้หมูอบแทนมีกุนเชียงมีไข่ที่ย่างให้เสร็จ
เฉพาะเนื้อของข้าวคลุกกะปินี่จะมีเนื้อปูก้อนโตๆใส่ให้
ว้าว คือแตกต่างทั่วไปจะมีเนื้อปู

ราดหน้ามะพร้าวอ่อนครับ เอา หน้าหน้า

ถ้าไม่ใช้เส้นจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ต้อง
เส้นก๋วยเตี๋ยวที่เป็นแผ่นๆที่ยังไม่ได้หั่นนะเอามา ทอดด้วย ใช้น้ำน้ำมันงาลงไปทอดอืม อืม อ่า
คั่วแต่กรอบๆแล้วก็ราดด้วยซีอิ๊วหวาน

มะพร้าว ใช้ใช้แต่เนื้อ มะพร้าวเป็น ไม่ใช่แต่เนื้อ

งานตะลิงติงนองงานตะลิงติงนอง

เมื่อถ้าคนไม่ไม่ชอบโปรตีนมากมีเส้นก็ทานเฉพาะหน้าได้เฉยๆ
มันจะมีส่วนของเนื้อปูเนื้อปูแล้วก็มีกุ้ง
แล้วก็มีคณะฮ่องกงใส่ให้ ครับ
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าไม่น่าอร่อย

เราก็มาเปลี่ยนเป็นมาให้มันแปลกๆไม่น่าอร่อย อ่า
ร้านนี้กว่าจะอยู่ได้เนี่ยทั้งพระทั้งหมอดูดูแล้วดูอีกว่าเจ๊ง
ก็ไม่รู้สงสัยความแก่มั้งว่าทำให้ดวงแข็งขึ้นมา

ฮะทั้งครอบครัวทั้งตระกูลฮะ เพราะคุณเว้ยคุณคุณคุณ

ว่าร้านร้านผมอยู่ทางเข้าบ้านพอดี

ครับขอตัวไปทำอาหารก่อนนะครับ ขอตัว ขอบคุณ

ไปด้วยผม ครับ เอาหัวไปด้วยนะไม่งั้นจะเป็นกระสือ
เดี๋ยวเรามาเริ่มที่เมนูแรกของเราเลยดีกว่า

ไม่ใช่กุ้งชัยยานะใครพูดมากุ้งชัย

มันดูคนต่างชาติก็กินได้

อืม กังสุริรูด ผมว่าเอกอยู่ที่เส้นเลยนะเส้นเขาดี
เส้นแบบ ไม่ไม่ แข็งอะ เส้นแบบ มันเส้น จันทร์ป่ะ เส้นจันทร์ป่ะลุง อืม เส้นนครนายก
ไม่ไหวแล้ว กุ้งอะครับ ดูหัวกุ้ง กุ้งนี่มีความมันอะ เป็นไงอืม
ความมันความสด อร่อย อืมอร่อยมาก ต่อไปผมผมอยากกินอันเนี้ย
ที่เขาบอกว่าเขาเชียร์จังว่าลองกินจิ้มน้ำจิ้มเขาสิ
อาจารย์อาจารย์อะไรเงี้ยน่ะขอขอขออ่าอาจารย์หน่อยอาจารย์
อยากให้คุณลองอยากให้คุณลอง อู้ตกใจหมดเลยนึกว่าเส้นคาคอ
เส้นนครนายก เส้นนครนายกนะ อาจารย์เขาอร่อยมาก นี่ครับ
เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวครับ อืมอร่อยนะ ผมว่าน้ำน้ำจิ้มเขาเอกแบบ
น้ำจิ้มเขาเขามีหลักการมากนะ คือตัวเด่นอยู่ที่น้ำจิ้มนะครับ
มีความหวานมีความเปรี้ยว ลงตัวมาก อืม เอาล่ะต่อไป
ข้าวคลุกกะปิ อะเชิญเชิญตักให้ผมหน่อยเพราะแขนผมสั้นนะ ครับ

ไอ้ที่กุ้งไอ้ที่เขาบอกปูชิ้นใหญ่อะผมอยากได้อันนั้นอะ นี่ไงครับ
โห เออ แค่นี้ก็คุ้มแล้วผมว่าเฮ้ย ปูนี่ครับ
เดี๋ยวตักเนื้อปูให้ ให้กับพี่หอยนะครับ เออเออเอาเนื้อปู
แล้วก็มี หมูอบ กุนเชียง หมูกุนเชียงมา คำเดียวเลย
เชียงนะ แล้วก็เออขอน้ำจิ้มเขาหน่อย ครับ นี่ครับ
อันนี้คือสูตรน้ำจิ้มเขานะผมว่าในข้าวคลุกกะปิธรรมดา

น่าทานที่สุด คำใหญ่ๆคำโตๆ
มันเหมือนข้าวผัดอเมริกันผสมกับข้าวคลุกกะปิอะไม่รู้นะ
ผมรู้สึกนะ เพราะหมู หมูกับกุนเชียงของเขาเนี่ย ผมเคยทานอยู่ครับ
ทำให้ให้รสชาติมันดูนัวขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่ข้าวมันยังคงความเป็นข้าวคลุกกะปิอยู่ แต่มันมีเนื้อปูที่แบบ อ่าครับ
ชิ้นแน่นมาแล้วน้ำจิ้มเขาดีมากต้องลองคุ้มมากคุ้มค่า
คุ้มค่าที่เขามามาร้านนี้จริงๆไอ้ที่เขาบอกไม่น่าอร่อยอะ
ผมว่าชื่อชื่อไม่อาจทำชื่อไม่อาจทำร้ายรสชาติของเขาได้
อาจจะเป็นเคล็ดลับหรือเปล่า อืมชื่อร้านไม่สามารถทำอะไรกับรสชาติเขาได้จริง
เนี่ยข้าวเปล่าๆก็อร่อยนะครับ มันมีความมัน ของเนื้อปูอะ อืม มันเหมือนแบบ มันเหมือนแบบเป็นข้าวผัดอเมริกันจริงๆนะ
ผมรู้สึกนะผมรู้สึกว่ามันความเค็มของกะปิเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้ปี๊ดออกมามากไง
ทำให้มันนัวได้ โอ้หมูหมูอบดีมาก เมนูสุดท้ายที่ผมอยากชิมมากว่า แล้วหมูก็กำลังพอดี มีความหวาน
ต้องเริ่มจากเส้นไม่รู้นี่ คนๆอะ อ่าเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ขอคนนิดนึง โอ้ โหเครื่อง เขาครับ
ที่เป็นมะพร้าวอะ มีมะเฮ้ยมีมะพร้าวอ่อนด้วย ใช่ใช่
ตอนแรกตอนแรกที่มองนึกว่าปลาหมึกนะ นึกว่าปลาหมึกแต่ไม่ใช่ฮะ เออใช่ผม
อยากจะกราบเขาสักครั้งที่ผม ได้กินราดหน้าที่ไม่เคยกินมาก่อน นี่
มันเป็นไปได้ไงกับมะพร้าวกับราดหน้าเพราะเราได้แบบความมันความหวาน ของมะพร้าว
ไม่ใช่น้ำตาลนะเรารู้สึกนะ
อร่อยกลมกล่อมมากอร่อยดีมากโอ้โหต้องบอกว่า ตรงข้ามกับชื่อร้านเลยไม่น่าอร่อย
แต่อร่อยทุกเมนูเลยฮะ สรุปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ร้านไม่น่าอร่อยร้านเด็ด
แต่ว่าอร่อยเฉียบ พี่หอยครับ เป็นไงบ้างมากินล้างบางวันนี้ครับ จ้า
คือผมต้องบอกนะผมไม่ค่อยได้ไปรายการอาหารเท่า ไหร่นะเอาตรงๆนะครับผม
แต่พอผมรู้สึกว่าพอผมมาแล้วผมได้อาหารก็อร่อยบรรยากาศก็ดี
บอกได้เลยว่าวันนี้อิ่มทั้งมุกจุกทั้งอาหาร ฮะ โอ้โห
บางใสล่างใสที่ว่าเด็ด เมนูไหนที่ว่าแซ่บ
เราจะตะลุยกินให้ถึงที่ ตามไปกินให้หมดบาง กิน ล้างบาง ใน กิน
กันใหม่ครับ สวัสดีครั บ สวัสดีจ้า
ร้านข้าวชื่อแปลกอย่างร้านไม่น่าอร่อย
จังหวัดนครนายกแม้จะเป็นร้านเล็ก
แต่ขอบอกว่าแต่ละเมนูของที่นี่อร่อยไม่แพ้ใครแน่นอน
และในวันนี้แซคกับพี่หอยก็กินล้างบางไปทั้งสิ้น
ร้านยี่สิบเมนูครั้งหน้าหนุ่มแซคของเราจะพาไปล้างบางที่ไหนต้องมาติดตามกัน
ครับ วันนี้ครับแขกรับเชิญของเรานะครับผมบอกได้เลยว่าสวยและที่สำคัญแก่แก่แก่ด้วยนะครับผม
เจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งคุณฝนธนสุนทรมาล้างบางกับเราครับ
กินล้างบาง ว้าว

อร่อยเฉียบ
นัวมากอะปลาร้านัวมาก
กินล้างบาง